และมีให้กินเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
ที่จังหวัดตรังค่ะเขาชวนไปชิมเมนูเด็ด
แกงเผ็ดปลิงทะเล

ผมบอกเลยว่ามันเป็นเมนูหรู
มันเป็นเมนูอาหารเหล่าอะเอาว่าง่ายนะคะ
มาที่นี่เลยกลุ่มธนาคารปูม้า
อยู่จะนี่นะคะเขาบอกว่าอยู่ที่โฮมสเตย์
เขาเหมือนแบบว่าเป็นธนาคารที่เลี้ยงปูม้าอะไรอย่างนี้
อยู่เลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับสาม หมู่สี่ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง

ก็จะมีแบบหน้าบ้านก็จะแบ่งเป็นร้านอาหารทะเลเล็ก
แล้วก็มีการทำโฮมสเตย์ด้วย
คุณอนัญญาเบนสะอาดคุณจ้าไหนเขาชื่อคุณจ้าไหนนะ
ชื่อเขาก็คือจ๊ะไหนโฮมสเตย์เลย
เขากำลังวุ่นกับการทำให้เราดู
นี่คือแกงคั่วปริงทะเล
เริ่มจากการนำปริงทะเลหรือว่าปริงขาวเนี่ยนะคะ
ไปล้างทำความสะอาดแล้วผ่าท้องเอาไส้ออก
ต้มหนึ่งครั้งก่อนสิบห้านาที
จากนั้นเอามาล้างแล้วขัดหินปูนออก
แล้วค่อยเอาไปตุ๋นในหม้อแรงดันสูง

และหลังจากตุ๋นหม้อแรงดันหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ

ต้องผ่านการล้างต้มล้างโอ้โหตุ๋นนะคะ

แล้วก็ใส่เครื่องแกงเคี่ยวให้เดือดนะคะ

น้ำตาลเกลือผงปรุงรส

โรยหน้าด้วยไม้มะกรูดซอยพริกชี้ฟ้านะคะ

คือถ้าเป็นเมนูที่ใส่ปริงทะเลลงไป

ลูกค้าสั่งแกงคั่วปริงทะเลเฉลี่ยวันหนึ่ง

ห้าถ้วยนะรสชาติคือรสสัมผัสของปริงทะเลมันจะนุ่มหนึบ
แล้วมันไม่เหนียวเพราะว่าเขาไปตุ๋นแล้ว

คือมันก็มีความเชื่อว่าไอ้เจ้าปริงทะเลเนี่ย
มันมีสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะ
เพิ่มกำลังวางชาอะไรอย่างนี้
ทำเล่นถ้าของจีนเขาเสิร์ฟเฉพาะใครรู้ไหม

เต้นะ ใช่ห้องเช่าด้วยคุณ
ห้องเช่าเรามีรองสองเท้า

ใช่แต่ว่าเนี่ยก็คือคนไทยเราก็เอามาทำเป็นเมนูไทย
เป็นแกงคั่วปริงทะเลแบบนี้นะคะ
ซึ่งลิงทะเลมันมีราคาสูง
ปริงทะเลสดเนี่ยกิโลกรัมละหนึ่งพันนะ
แต่ถ้าเป็นแบบตากแห้งสี่พันบาท
โอ้โหผมถึงบอกไงว่าขายได้ไงจานละ
สามร้อยถ้วยละสามร้อย เขาอาจจะ
อาจจะแบบว่าหามาจากทะเลซึ่งวัตถุดิบมันอยู่ได้ง่าย

จากพ่อค้าคนกลางว่ากันไปแบบนี้ละกัน
และก็ยังมีปริงกาหมาดดองน้ำผึ้ง

ขวดละสามร้อยห้าสิบบาท อันนี้เพิ่งเคยได้ยิน

ก็อย่างที่บอกเขาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของยาอายุวัฒนะเพิ่มกำลังวางชา
แล้วมีน้ำมันปริงกาหมาดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทด้วยเอาไว้ทาถูทาถู

อาจจะ ช่วยถูให้หายเมื่อยอย่างนี้ป่ะ อาจจะดิฉันคิดดิฉันคิดว่าจะเป็นน้ำมันนวดอะ

คือลูกค้าก็สามารถซื้อกลับบ้านติดไม้ติดมือเป็นของฝากได้ใครสนใจนะคะโทรไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้ติดต่อคุณจ๊ะไหนได้เลยเขามี
โฮมสเตย์ด้วยนะ สนใจสนใจสนใจเพราะว่าตัวผมเองประสบการณ์ไม่ดีเท่าไหร่กับไอ้ปลิงทะเลก็สมัยก่อนเวลาไปหาคุณแม่ที่สมุย
แล้วเวลาเล่นทะเลตอนเด็กเหยียบปิงทะเลเป็นประจำ
มันไม่ได้ทำอันตรายอะไรหรอกแต่เวลาเราเหยียบแล้ว
มัน
สร้างประสบการณ์ใหม่ที่ดีกับปริงทะเลแล้วกัน